แต่คู่นี้ทะเลาะกันจริงค่ะ
สำหรับคุณแม่การวิภากร กับน้องเสือเศรษฐการนะคะคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวชุลมุนของ ครอบครัวสุขพิมายส่ง ท้ายปีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งศึกแม่ลูกระหว่างการวิภากรที่ ค่ะ อืมอืม จริง
ออกมาด่าฉะน้องเสือเศรษฐการเนี่ยเกิดจากเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละแล้วลามไปถึงแฟนสาวของน้องเสือด้วยนะคะ

ขออำนาจศาลคุ้มครองสวัสดิภาพจากผู้เป็นแม่
ทางฝั่งของพี่การผู้เป็นแม่เองก็ได้
ท้าตรวจสุขภาพจิตกันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องเสือและแฟนสาวก็ออกมาเปิดใจ
ถึงเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
เสือบอกกับสื่อว่าไม่เคยคุยเรื่องครอบครัวให้แฟนสาวฟังเลยนะ
ยืนยันว่าเจ้าตัวไม่ได้คิดฉกฉวยทรัพย์สินใดของแม่
และหากแม่ต้องการก็พร้อมที่จะให้เสมอ
ส่วนเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยไม่ได้จะไปฟ้องร้องอะไรนะคะ
เพียงแค่บางเรื่องมันน่ากลัวเกินกว่าที่จะจัดการเอง
ก็เลยขอให้ศาลช่วยพิจารณา
รวมถึงเรื่องที่อยากให้แม่ไปตรวจสุขภาพจิต
คือทั้งหมดเนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างเดียว
แค่อยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นกับทั้งสองฝ่าย

วันที่ผมไปสารวันนั้นเรื่องมันแรง
เรื่องมันน่ากลัวต่อชีวิตจริง
ผมก็เลยไปศาลเพื่อจะ

สิ่งที่เขาขู่สิ่งที่เขาแบบ
พูดตามโซเชียลบางทีมันก็อาจจะแรงไป

การที่เรามีจิตแพทย์คุยด้วย
มีการที่ไปรักษาทางด้านสุขภาพจิต
เป็นอะไรที่ ควรควรมี

ถ้าเขาได้มีการรักษาในด้านนี้
ผมคิดว่าก็จะดีเป็นสเต็ปแรกเลย
คือผมไม่เคยคิดจะทำร้ายครอบครัวเลย
ไม่คิดจะเป็นคนที่อักกะตันอยู่กับครอบครัวเลย
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้คิดจะทำร้ายคุณแม่

หลังจากคำสัมภาษณ์ของเสือได้ถูกเผยแพร่ออกไป

คุณการผู้เป็นแม่เนี่ยได้เคลื่อนไหวในไอจีนะ

ก็มีเธอมีพี่เสกแล้วก็มีน้องเสือสมัยเด็ก

สรุปใจความว่าเธอแพ้ลูกตั้งแต่รู้ว่าท้องแล้ว

ถ้าจะทำร้ายหรือฆ่ากันคงไม่อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้หรอก
ถ้าไม่มีมือที่๓ สี่ ห้าก็ไม่มีปัญหา
ทุกอย่างแทบไม่มีสมบัติเป็นชื่อของตัวเอง
หาได้เท่าไหร่ก็ให้ทุกคนเท่ากัน
ก่อนจะขอโทษลูกและปิดท้ายว่า

ไม่ใช่เป็นแค่คำกล่าวลอยสำหรับพี่การเนี่ยคือเรื่องจริงนะคะ

และการเคลื่อนไหวของพี่การเนี่ยก็ออกมาเป็นระยะ

เธอก็โพสต์ตอบกลับแฟนสาวของลูกชายด้วย

รวมถึงโพสต์ภาพในไอจีที่เป็นเหมือนบทสัมภาษณ์ของเสือ
แล้วก็เขียนแคปชั่นร่ายยาวสรุปใจความได้นะคะว่า
วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม
พี่การจะให้เสือมารับไปพบแพทย์
และยินดีจะรักษาถ้าหากว่าป่วยจริง
แต่ก็อยากให้ลูกชายกลับมาดูแลเธอ

วันเสาร์ที่แปดมกราคมนี้ด้วยนะคะ
ยืนยันว่ายังไงพ่อแม่ก็ไม่มีวันทิ้งลูกชายอย่างแน่นอนนะคะ
ก็หวังว่าเรื่องราวความขัดแย้งเนี่ยมันจะลดลงหรือว่ายุติลงได้
หลายครั้งที่พี่ไปทำข่าวอย่างภาพที่มาไทยรัฐเราอะค่ะ

เขาก็มาด้วยกันใช่ไหม รักกันดีแล้วคือน้องเสือก็เป็นห่วงแม่นะเป็นห่วงแล้วพี่การก็คือเอาพูดตรงๆก็รักลูกมากเหมือนกัน
คิดว่าสุดท้ายความเข้าใจแล้วก็ความเป็นครอบครัวจะช่วยสมานได้
ต้องใช้เวลาหน่อยดิฉันเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีใครแบบว่าไม่รักใครหรอกพี่การก็ไม่ได้ว่าไม่รักน้องเสือ

เชื่อว่าทุกคนก็รักแล้วก็พยายามประคับประคอง

อาจจะมีบางจุดที่ผิดใจกันไปบ้างนะช่วงนี้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับให้ทั้งครอบครัวด้วยละกันนะคะ